แล้วคุณนึกภาพว่างานแบบนี้พระเครื่องจะเยอะขนาดไหน
แล้วไม่ใช่ขโมยคือแค่นั้นนะอย่าคิดว่าจะหนีพ้น
คุณมันเกิดในห้างแล้วปรากฏว่าพอจังหวะมีคนจะจับได้
เจ้าโจรรายนี้กระโดดจากชั้นสามลงมาโอ้โหจะเหลืออะไรบาดเจ็บสิคะ
ตำรวจสนตลิ่งชันไปตรวจสอบนี่เลย ไม่รู้ ที่นอนอยู่เนี่ยแหละครับ
ใช่คุณนอนอยู่สภาพนั้นไม่รู้ว่าคุ้มกันไหมในครั้งนี้นะเนี่ย
กระโดดลงมาจากชั้นสามกระโดดมาได้ยังไง คนร้ายขโมยพระเครื่องในงานประกวดพระเครื่องและวัตถุมงคล
อยู่ที่ตลาดเอสซีพลาซ่าตรงนี้อยู่ที่ขนส่งกรุงเทพสายใต้ใหม่
อายุสามสิบสี่ปีแล้วนะคะนอนร้องครวญครางโอดโอยโอยโอยเจ็บ
เจ้าตัวกระโดดลงมาจากช่องบันไดบนชั้นสามร่วงลงมาร่างกระแทกพื้นค่ะ
ศีรษะกับคางแตกเลือดออกเลยนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่จะไปถึงเนี่ยโอ้โหต้องปฐมพยาบาลก่อนอะ
แล้วเดี๋ยวว่ากันจะจับยังไงดีนะเจ้าตัวก็เจ็บขนาดนี้
ตรวจค้นในร่างกายก็พบพระเครื่องค่ะนะ ทีนี้ก็ยังมีตลับใส่เงิน
มีพระเครื่องโอ้โหสองรุ่นเขาบอกว่าเป็นรุ่นดังด้วย
เหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่ทองพระพระองค์รุ่นแรกเลี่ยมทองหนึ่งองค์
เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วใส่ตลับเงินหนึ่งองค์
เจ้าหน้าที่ช่วยการประถมพยาบาลและเอาตัวไปสอบสวนที่โรงพักนะคะ
ทางด้านของเซียนพระท่านหนึ่งค่ะชื่อว่าคุณนัทพงศ์ดินปราง
อายุ ยี่สิบสอง ปีนะเป็นผู้เสียหายนี่แหละให้การแบบนี้เลย
นี่วันนี้เขามีจัดนิทัศกาลประกวดพระเครื่องและวัตถุมงคล
แน่นอนว่าจะมีเหล่าบรรดาเซียนพระ แล้วก็ยังมีพระเครื่องวัตถุมงคลมากมาย
หลั่งไหลกันมาเต็มไปหมดเขาจะมาวางแผงแลกเปลี่ยน
และรับเช่าวัตถุมงคลกันตอนนี้คือเขากำลังเรียงพระเครื่องอยู่ที่แผง
มีเพื่อนฝูงโอ้โหลูกค้ามารุมกันเต็มไปหมดจังหวะนั้น
เขาบอกว่าเห็นตัวคนร้ายนี่แหละป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆตู้โชว์พระเครื่อง
แล้วเอามือล้วงเข้าไปหยิบหยิบไปเลยค่ะพระเครื่องในตู้สององค์
ตัวเขาเองเห็นแบบนั้นเฮ้ยไม่ใช่แล้วเดินปรีเข้าไปหาคนร้ายขอพระคืน
แต่แทนที่จะพูดคุยคืนของดีกลับวิ่งหนีเข้าไป
แล้วกระโดดจากช่องบันไดชั้นสามร่วงลงไปเจ็บอย่างที่เห็นค่ะ
เจ้าตัวก็อ้างแบบนี้จำอะไรไม่ได้เลยอะ ฮะ

ผมไม่รู้จริงๆผมทำอะไรลงไปนะ ผมไม่รู้ด้วยว่าอยู่ไหนตอนเนี้ย เดี๋ยว

คือคุณกระทบกระเทือนทางสมอง

เพราะว่าลงมาเนี่ยค้างก็แตกสภาพอย่างนั้น

เดี๋ยวนะแล้วถ้าเกิดเอาพระสององค์เนี่ย
ลองดูภาพพระสององค์อีกสักครั้งได้ไหมฮะ
สององค์เนี้ยถ้าเกิดเอาให้เขาดูเนี่ยเขาจำได้ไหม?
ดิฉันว่าก็คงจำไม่ได้

หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์รุ่นแรก ค่ะ
แล้วเลี่ยมเงินกรอบด้านซ้ายนั่นนะฮะ
หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วใส่ตลับเงิน

เพราะเจ้าตัวไม่รู้กระทั่งว่าตัวเองอยู่ไหนอะคุณ
เอาเป็นว่าชุดจับกลุ่มควบคุมตัวไปแล้ว

วิ่งราวทรัพย์ดำเนินคดีต่อ

ไปเลือกในงานของพระเครื่องด้วย

คือเขาเช่าพระเขาทำบุญแล้วไปทำบาปแบบนี้
ดูสิ กรรมติดจรวดจริงๆครับเออ